สถานที่ที่อยากแนะนำให้ไปมากเลยเพราะว่าเขาเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดชุมพร
แล้วตอนนี้ก็กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ที่แห่งนี้ชื่อว่าผาเปิดใจ

ใช่แล้วดูจำนวนนักท่องเที่ยวซะก่อนคุณ

นี่คือนักท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ยนะคะพากันเดินทางไปพักผ่อนไปกางเต็นท์ค้างพักแรมกันไปแน่นขนาดเลยนะคะ
ท่ามกลางสภาพอากาศที่เย็นสบายค่ะ
อยู่บนเนินเขาผาเปิดใจ
พื้นที่ชายแดนไทยพม่าบ้านพันวานตำบล
รับร่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะ
โดยผาแห่งนี้อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลกว่าสี่ร้อยเมตรเลยนะ
ซึ่งแปลว่าอากาศข้างบนเนี่ยจะค่อนข้างหนาวเย็นพอสมควรเลยค่ะ
เป็นสถานที่ที่เริ่มได้รับการยอมรับจากนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการผจญภัย
ที่จะไปสัมผัสอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ชื่นชมวิวทิวทัศน์
สวยสดงดงามที่สามารถมองเห็นได้แบบสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะคะ
เช่นเดียวกับจุดชมวิวเขามัดซีตำบลปากน้ำชุมพรอำเภอเมืองชุมพรเลย

นอกจากนี้แล้วตลอดเส้นทางที่ต้องขับรถผ่านหมู่บ้านพันวาเนี่ยนะคะ
นักท่องเที่ยวก็จะได้พบเห็นวิถีชีวิตของชาวสวนกาแฟที่หาดูได้ยาก
ซึ่งคาดว่าในช่วงวันหยุดเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยนะคะ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวแห่มาเยือนผาเปิดใจกันเป็นจำนวนมากเลย
ใครยังหาที่ท่องเที่ยวอยู่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถไปพักแรมแบบกลางเต็นท์ได้
ไม่ต้องไปไกลแบบขึ้นเหนือสูงชุมพร
ดูบรรยากาศสิครับน่าไปเที่ยวมาก
แล้วผมเหลือไปเห็นเนี่ยนะครับบางคนไปนั่งจี่ข้าวเหนียว
ใช่เพราะว่าผิงไฟเพราะอากาศมันค่อนข้างที่จะหนาว
ฟินกันไปเลยใช่แล้วนะคะแล้วก็จะได้ชมไร่กาแฟโรบัสต้าด้วย
คือกาแฟโรบัสต้าเนี่ยจะเป็นพันธุ์กาแฟที่ปลูกได้มากในภาคใต้